คุณผู้ชมฮะจากเรื่องราวของพ่อลูกพ่อลูกที่จมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวออกมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนแรกก็คิดว่าพ่อพาลูกสาวกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
แต่ว่าทางญาติบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์แบบนั้นเลยนะครับ
แล้วก็มีการจัดพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้วทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เป็นที่เสียใจของคนในครอบครัวอันนี้ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์หน่อย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นนะครับ
ก็ผู้เป็นพ่อเสียชีวิตพร้อมลูกสาววัยเจ็ดขวบ
เพราะว่าจมน้ำบริเวณฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
เยื้องจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ
ผู้เป็นพ่อก็คือนายพระคังเงินอินทราหรือว่านัทอายุ สามสิบ ปี
ส่วนลูกสาวตัวน้อยก็คือเด็กหญิงกุลนาถอินทราหรือน้องโมจิอายุเจ็ดขวบ
แล้วดูสิฮะผู้เป็นแม่ไปกอดศพลูกสาวไปกอดศพสามี
และที่สำคัญเห็นน้องหมาไหมสุนัขตัวเล็กสองตัวเนี่ยนอนใกล้ศพไม่ห่างเลยนะครับ
แล้วก็เรื่องของน้องสุนัขเนี่ย ก็ทางญาติบอกว่าเป็นสาเหตุแหละฮะ
ที่ทำให้พ่อลูกคู่นี้จมน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าตัวเด็กเองนะฮะเด็กหญิงโมจิ กระโดดลงไปเพื่อจะช่วยสุนัข
คือน้องหมามันกระโดดลงไปในแม่น้ำโขงก่อน

และทีนี้ผู้เป็นพ่อกระโดดน้ำตามไปช่วยลูกสาว
ปรากฏว่าสุนัขรอดนะแต่ว่าตัวผู้เป็นพ่อและลูกสาวเสียชีวิตนะครับ
และเมื่อวานนี้นะครับทางญาติซึ่งนำโดยนายคำกองโพติยะอายุหกสิบเก้าปี
แล้วก็นางสมคิตอินทราอายุห้าสิบห้าปีพ่อและแม่ของผู้ตาย
พร้อมด้วยนางสาวละลิตาวงศาอายุ สามสิบ ปี อดีตภรรยาผู้ตาย
ได้ร่วมพิธีเก็บอัฐิตามประเพณี
หลังจากมีการประกอบพิธีชาปนกิจศพ
เมื่อบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ที่วัดมหาธาตุในเขตเทศบาลเมืองนครพนมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทางญาติแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ยังยืนยัน
สาเหตุการเสียชีวิตของนายระคังเงิน
แล้วก็น้องโมจิว่าเกิดจากอุบัติเหตุ

เนื่องจากน้องสุนัขทั้งสองตัวมันกระโดดลงไปในแม่น้ำโขง
ทำให้น้องโมจิอายุเจ็ดขวบกระโดดลงไปช่วยสุนัข
และพ่อก็รีบกระโดดลงไปช่วยลูกสาว
แต่ว่าน้ำโขงตรงนั้นนะคุณลึกกว่าสี่เมตร

จมน้ำโขงเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
โดยญาติยืนยันว่านายระคังเงินผู้เสียชีวิตเนี่ย

เรื่องของหนี้สินมีแต่ว่าเอาหนี้สินมาประกอบอาชีพ
และไม่เคยคิดที่จะท้อถอยต่อชีวิตเลย
สู้ชีวิตมาโดยตลอดอันนี้ผู้เป็นแม่เนี่ย
ให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ

รักลูกสาวสองคนมาก

คือเจ็ดขวบอีกคนแล้วก็ตัวเล็กอีกคนหนึ่งนะครับ
แต่ทีนี้ก็แยกกับอดีตภรรยาคุณ

ทีนี้แม้จะเลิกกับอดีตภรรยาที่เกือบปีแล้ว
แต่ว่านายระคังเงินก็ยังคอยดูแลลูกนะครับ
ส่วนภาระหนี้สินรวมทั้งเรื่องของวิกฤตโควิด
ทำให้รายได้ของนายระคังเงินลดลงเกินครึ่ง

ไม่เคยท้อแล้วก็ไม่เป็นเหตุจูงใจให้คิดฆ่าตัวตายนะครับ
พ่อของผู้ตายยอมรับว่าลูกชายอาจจะมีปัญหาชีวิตพอสมควร
มีหนี้สินหลักแสนแต่ยังพอหาทางออกได้
และครอบครัวทำอาชีพค้าขายครับ
ที่ผ่านมาก็ช่วยเหลือลูกทุกอย่าง
ที่สำคัญลูกชายผมรักลูกสาวของเขาทั้งสองคนมาก
ค่ะ นะฮะผมเองเนี่ยเชื่อมั่นว่าไม่มีแรงจูงใจ
ที่ทำให้ลูกชายคิดสั้นสิ่งที่เกิดขึ้น
กับลูกชายและหลานสาวเป็นอุบัติเหตุครับ
ผมฟันธงว่าอุบัติเหตุนี้

มันเป็นเรื่องที่ว่าตัดสินใจแบบแบบชับพันเลย

แต่มันมันบ่รู้ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นน้ำวน

ก็มีเพื่อนร่วมอาชีพเป็นนุ่มรายเดอร์เพื่อนสนิท
ก็มาร่วมพิธีด้วยแล้วก็เปิดเผยกับนักข่าวของเรา
บอกว่าผู้ตายทำงานร่วมกันมาเกือบ๑ปี

ก็รู้ว่าผู้ตายมีปัญหาครอบครัวอยู่บ้าง

รักลูกมากเป็นคนร่าเริงแล้วก็ไม่เครียด

จากวันละพันบาทที่วิ่งงานได้
จะเหลือคุณบางทีเหลือร้อยสองร้อยบาทก็มี
แต่ว่าผู้ตายไม่เคยท้อครับวิ่งส่งของทุกวัน
และมีความรักความผูกพันสนิทกับเพื่อนร่วมงานทุกคน
ดังนั้นเพื่อนร่วมงานก็เชื่อเชื่อเหมือนกัน
บอกว่าผู้ตายที่กระโดดลงไปมันเป็นอุบัติเหตุ

ไม่ใช่เป็นการคิดสั้นและพาลูกสาวกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะครับ